มาดูกันเพราะว่าโลกปัจจุบันนี้เนี่ยอะไรอะไรก็ล้ำสมัยไปหมด
แม้ว่าการสั่งการรออาหารตอนนี้ก็ไม่น่าเบื่อแล้ว
ส่วนจะเป็นอะไรไปติดตามพร้อมกันจากคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
ลีลาปิ้งย่างเลือกวัตถุดิบปรุงรสบรรจงจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟเมนูนี้
เป็นดีไซน์ที่โดดเด่นผนวกกับการใช้เทคโนโลยีในยุคดิจิตอล
ด้วยการนำนวัตกรรมล้ำสมัยในการออเดอร์อาหาร
เพียงปลายนิ้วสัมผัสผ่านแท็บเล็ต
เพื่อให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ใหม่สะดวกสบายรวดเร็ว
ในการเลือกเมนูอาหารสั่งอาหารและชำระเงินค่ะ
ความพิเศษหลังจากสั่งอาหารไปแล้วนะคะ
เราก็จะเห็นว่ามีเชฟจิ๋วตัวน้อยๆค่ะ
ปรากฏขึ้นอยู่บนจานอาหารด้านหน้าของเราตรงนี้นะคะ
คือการฉายภาพลงบนโต๊ะอาหารค่ะ
เพื่อให้ลูกค้านะคะได้รับความสนุกสนานและเพลิดเพลินในระหว่างการรอค่ะ
ประหนึ่งว่ามีเชฟจิ๋วตัวน้อยๆนะคะ
มาทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟให้เรารับประทานถึงบนโต๊ะอาหารเลยล่ะค่ะ
ลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่นี่เป็นประจำบอกนะคะ
ว่านอกจากจะมีเมนูให้เลือกหลากหลายรายการแล้ว
ยังชอบที่ใช้ระบบไอทีสั่งอาหารชำระเงิน
เพราะได้รับความสะดวกรวดเร็วและยังได้รับความเพลิดเพลิน
ระหว่างการรอรับประทานอาหารอีกด้วยค่ะ
พลอยชอบมากค่ะ ส่วนตัวเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบแปลกใหม่
ในการแบบว่าเราเข้าไปร้านอาหารซึ่งยังไม่เคยเจอมาก่อน
เหมือนคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่แรกอะค่ะ
เออเพราะว่าแล้วมันก็จะช่วยแบบว่าให้เราไม่เบื่อเพลิดเพลินได้
ระหว่างรออาหารแบบว่าถ้าแบบว่าเราเหมือน
เรายังไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนได้ดูอะไรเป็นเพลิดเพลินไป
ค่ะ อย่างเวลาเรามาเราก็สามารถดูเมนู
แล้วก็เลือกได้ทีนึงหลายๆร้าน

อย่างเรามา hang out กับกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะ
มันก็จะง่ายมากเลยเพราะว่าเรานั่งกันหลายๆคน
มันต้องเดินไปแต่ละร้านแต่ละร้านเราก็จะแบบไม่สามารถรวมกันว่า

ก็จะมีการคิดเงินจ่ายเงินได้เลย
ผ่านตัวบัตรเครดิตอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีพนักงานมาเสิร์ฟให้ถึงที่บริการให้

ว่าอยากจะให้ร้านอาหารเพิ่มรูปแบบให้ลูกค้าได้พูดคุยกับเชฟได้โดยตรง
เพื่อให้ออเดอร์อาหารได้ถูกใจทั้งเชฟและลูกค้าอีกด้วย

ยังมีอาหารไทยอาหารอีสานญี่ปุ่นจีนเกาหลีและตะวันตก
รวมทั้งขนมหวานให้ลูกค้าได้เลือกสั่งนับ หนึ่งร้อย เมนูค่ะ
ส่วนใครที่อยากสัมผัสความทันสมัยและไฮเทคแห่งนี้นะคะ